คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องราวมูเตลู
แต่นี่เขามากันแบบแพ็คคู่เพราะว่าสนิทสนมกันนะ
สำหรับอาร์มชุติมาแล้วก็น้องเนสกาแฟนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่บอกว่ามาแพ็คคู่เนี่ยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ย
เป็นนักร้องลูกทุ่งอีสานสายอินดี้ไง

เมื่อวานนี้ค่ะสองสาวเขาพากันนี่เลยค่ะ
ไปไหว้องค์ท้าเวสวรรณที่วัดจุลามณีคึกคักกันเลยทีเดียวนะ
คือไปไหว้พระเนี่ยไม่เท่าไหร่

ก็คือคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ค่ะ
น้องอาร์มเนี่ยอัดคลิปนี้ลงในติ๊กต๊อก
แล้วก็เขียนแคปชั่นเรียกเพื่อนซีว่า

คืออาจารย์เนสเนี่ยเขาชอบให้เลขเด็ดแฟนคลับนะคะ
แล้วก็ให้โชคให้ลาบมาแล้วหลายงวดนะ
อาจารย์เนสเนี่ยไปล้วงหายถึงวัดจุลามณี
แล้วก็มีตัวเลขมาฝากกันด้วย

ใครเห็นทันช่วยบอกด้วยไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
พี่น้องเอาเลขแล้วเอา เอาวันนี้เอา ได้แล้ว อันเดิม มาแน่ เนี่ยภาพมันชัดเราเห็นไม่ทันเห็นแวบๆนะคุณผู้ชมนะ

แต่คุณผู้ชมได้ยินไหมคือไม่ได้เห็นนะแต่ได้ยินไหม

แต่แฟนคลับคุณผู้ชมตาดียิ่งกว่านั้นค่ะ
มีคนเนี่ยจับสังเกตภาพนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
ที่เราวงกลมสีแดงๆให้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขหรือเปล่าอ่าพี่แจ๊คเห็นเป็นตัวเลขใช่ไหมบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเห็นเป็นเลขห้าเก้าแต่บางคนตา
ดีมากกว่านั้นเห็นเป็นสามตัวเขาบอกว่าเห็น
เป็นเลขห้าเก้าเจ็ดเอาล่ะค่ะตาดีได้ตาร้ายเสียนะจ๊ะคุณผู้
ผู้ชมค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะ
เราก็ไม่รู้หรอกว่าที่วงกลมสีแดงที่เราเห็นอยู่เนี่ย

แต่ถ้ามองมุมนี้นะดิฉันมองเป็นหกเก้าไม่ได้มองเป็นห้าเก้า
ใช่มันแล้วแต่ความเชื่อจริงเนาะเรื่องแบบนี้